ส่วนศาลจังหวัดนครพนมเขาพิพากษาจำคุก
ห้าสิบเอ็ด เดือนไม่รอลงอาญาเลยนะคะ
ก็คือคดีของเจ๊สุนายทุนเงินกู้ดอกเบี้ยโหด
และยังมีการช่อกงประชาชนก็มีประชาชนเนี่ย
ไปร้องเรียนไปแจ้งความ สี่สิบสาม คน
มีเอกสารหลักฐานเรียบร้อยมาดำเนินคดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ก่อนที่ทางศาลก็จะอนุญาตให้ยื่นหลักทรัพย์วงเงินหกแสนบาท
แล้วก็จะต้องยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลต่อไปค่ะ
สารจังหวัดนครพนมนัดฟังคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการ

เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวสุนภาหรือว่าสุพิชชา
พิชัดโพคินอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เรียกกันติดปากว่าเจ๊สุเจ๊สุ
เจ้าของร้านขายรถจักรยานยนต์รายใหญ่ในเขตเทศบาลเมืองนครพนม

ฐานร่วมกันกระทำความผิดปล่อยเงินกู้นอกระบบ
โดยคิดอัตราดอกเบี้ยสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แล้วก็ปลอมแปลงเอกสารของลูกหนี้ช่อกงประชาชน
ตามพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
สารมีคำพิพากษาให้จำคุกเจ๊สุเป็นเวลา ห้าสิบเอ็ด เดือนไม่รอลงอาญา
และปรับบริษัทอภิภาคินที่เจ๊สุเป็นหุ้นหุ้นส่วนบริษัทเนี่ยนะคะ

แต่จำเลยให้การรับสารภาพก็เลยพิจารณาลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
คงเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
ส่วนนายสมบัติพรมไทยลูกน้องของเจสุที่มีส่วนรู้เห็นในการปลอมแปลงเอกสาร
สารสั่งจำคุกหกสิบเดือนไม่รอลงอาญาค่ะ
และได้ยกฟ้องนางนวลมณีเสนศรี
พนักงานที่ออกเอกสารแจ้งเตือนลูกหนี้ของบริษัทดังกล่าว
ภายหลังสารมีคำพิพากษาทนายความของจำเลยทั้งสองคน
ก็ได้ยื่นหลักทรัพย์ขออนุญาตประกันตัวและปล่อยตัวชั่วคราว
เพื่อจะยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะคะ
โดยสารจังหวัดนครพนมได้อนุญาตให้ประกันตัว
ใช้หลักทรัพย์เป็นวงเงินคนละ หกแสน บาท รวมแล้วก็ หนึ่งล้านสองแสน บาทค่ะ
สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบประชาชนเป็นความผิด
ชาวบ้านที่ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนม
เขานำเอาเอกสารหลักฐานร้องทุกข์ต่อศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ของตำรวจ
หมายกำหนดนะคะ รวมทั้งยังจ่ายเงินไม่เป็นไปตามที่ระบุไว้ในสัญญา
และมีการปลอมแปลงเอกสารของลูกหนี้อีกหลายราย
สำหรับคดีนี้ค่ะถือว่าเป็นคดีสำคัญที่เป็นโมเดลเลยนะคะ
ในเรื่องการแก้ไขปัญหานี่นอกระบบในภาคอีสาน
ทำให้ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถดำเนินคดีกับในทุน
เจรจาไก่เกลี่ยคืนโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้าน
จังหวัดนครพนมแล้วถึงกว่าสี่ร้อยราย
รวมมูลค่าก็ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ